ครับคดีที่ตำรวจไซเบอร์เขาจับคือตัวการของแก๊งสวมทะเบียนรถยนต์
น่ะ นะสองคนนะปรากฏว่ามีชื่อของดาราหนุ่มรูปหล่อมอม้า เออเป็นคนไปซื้อรถ ปรากฏว่าคุณมามาริโอออกมา ยอมรับแล้วว่าเขาเองนี่แหละมอม้ามอม้า เอาเรื่องเรื่องราวเป็นยังไง ค่ะอ๋อเขาออกมายอมรับเองเลยนะ ครับค่ะ อ๋อ
ไปเกี่ยวข้องยังไงอะ คือคุณมาริโอเมาเลอร์เนี่ยนะครับดารานักแสดงชื่อดังเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกว่า
ผมเองแหละมม้าเนี่ยผมนะครับถูกตำรวจออกหมายเรียกไปให้ปากคำจริง
คือเรื่องราวแบบนี้คุณผู้ชมครับคือคุณมาริโอเนี่ยเขาซื้อรถ
ซื้อรถจากรุ่นพี่ที่ไว้ใจกันจ่ายเงินกันไปแล้วนะทำสัญญาแล้วอ้าวรถไม่ได้
รถไม่ได้แต่ได้เงินคืนมาแต่ปรากฏว่าไอ้ทะเบียนรถเนี่ย
ทะเบียนรถที่ว่าจะซื้อเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นชื่อของมาริโอไปแล้ว
แล้วเพราะเหตุนี้แหละตำรวจจึงติดต่อมาให้ไปให้ปากคำถึงที่มาที่ไปของรถคันนี้
คือคุณมาริโอบอกว่าตอนแรกโอ้โหทั้งงงด้วยทั้งตกใจด้วยนะครับ
แต่ตำรวจบอกไม่ต้องกังวลคือตัวคุณเนี่ยเข้าข่ายเป็นผู้เสียหายนะนะครับ
ซึ่งมาริโอเนี่ยก็ได้คุยกับรุ่นพี่คนนั้นแล้วรุ่นพี่ของคุณมาริโอก็โดนหลอกเหมือนกัน
เดี๋ยว หนึ่งถึงสอง วันนี้จะต้องไปพบตำรวจให้ปากคำอีกครั้งครับ
ก็คือเริ่มจากที่ผมไปซื้อรถนี่แหละครับจากคนไว้เนื้อเชื่อใจกันรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ ผมก็ไม่มีโอกาสได้ได้ของก็เขาก็คืนเงินผมมาอะไรเงี้ยครับก็
แต่ว่าทะเบียนเนี่ยมันมันมีมันมันได้เป็นชื่อผมไปแล้วก็เลยคือก็เลยมันมันก็เลยมี ตำรวจทางตำรวจติดต่อมาว่ารถคันนี้มีปัญหานะอะไรเงี้ยครับ
ก็อยากให้โอ้เข้าไปให้ปากคำแล้วก็พูดถึงว่า คันนี้มายังไงอะไรเงี้ยครับ
เราก็แค่ไปซื้อรถแหละครับแล้วเราก็โดนโดนเขาหลอกอะไรอย่างเงี้ย
พาดหัวดารามอมีเอี่ยว ผมคงไม่มีโอกาสไปทำอะไรอย่างนั้นหรอก
พฤติการมันเป็นยังไงอะพฤติการของแก๊งสวมทะเบียนรถยนต์ไอ้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
คือเขาไปเอา ยูเซอร์เนม กับ พาสเวิร์ด ของเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกไปเอามายังไงไม่รู้
แต่พอเอามาได้แล้วปั๊บเข้าไปปลอมแปลงเอกสารรถยนต์และรถจักรยานยนต์
คือไปเปลี่ยนรถเถื่อนให้กลายเป็นรถถูกต้อง
เรื่องต้นตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองคนยึดรถเถื่อนได้หกสิบห้าคันรู้ไหมมูลค่าเท่าไหร่
รวมทั้งหมด หกสิบห้า คันนี่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านกว่าบาทครับ
จากการขยายผลพบว่ามีดารามีไฮโซไปเป็นลูกค้าก็โดนออกหมายเรียกมาให้ข้อมูลแบบนี้แหละครับ